คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูบรรยากาศท่านนายกรัฐมนตรีฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดสที่สองกันหน่อย
ที่สถาบันราชนาราดูนเดิมทีเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้นักข่าวไปถ่ายเนอะ
แต่เพื่อความปลอดภัยก็เลยไม่ให้นักข่าวไปถ่าย
ก็เลยมีการไลฟ์ให้ดูกันจากเพจเฟซบุ๊คไทยคู่ฟ้าครับ
จริงแล้วโดสแรกท่านนายกได้ฉีดไปแล้วนะฮะโดยในแพทยงหรือว่าหมอยงเนอะ
แต่ว่าในวันนี้ท่านเว้นระยะห่างจากการฉีดโดสแรกมาประมาณสิบสัปดาห์ได้คุณผู้ชม
ในวันนี้ก็ให้ทางด้านของนายเพศกิติภูมิวงรจิตท่านเป็นประหลัดกระทรวงสา
ธารณสุขเป็นการปักเข็มวัคซีนโดสที่สองให้กับท่านนายก
แล้วก็ได้พาสปอร์ตวัคซีนมาเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนอัปเดตโควิดวันนี้นะฮะผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย
แต่ว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสามสิบศพด้วยกันนะครับ

แล้วก็ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนนะครับ